ผู้ชมครับมีความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ

นี่ฮะบ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรำ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
อืม
บ้านหลังเนี้ยอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ ค่ะ

สะพ้ายของบ้านบอกพ่อผัวแม่ผัว

บ้านเก่าที่มีอยู่รื้อเลยแม่

เดี๋ยวแม่หนูที่อยู่ที่เกาหลีใต้

จะ ส่งเงินมาให้สร้างบ้านใหม่ อ๋อ

ลูกชายบ้านนี้ชื่อเกียรติศักดิ์อายุ
การพ้นจากการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยกลับมาอยู่ที่บ้านเมื่อช่วงพฤศจิกค่ะ
ปีหกสี่ปีหกห้าขออภัย ครอบครัวนี้เคยมาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ
มาร้องขอความช่วยเหลือพร้อมกับชาวบ้านอีกโอ้โหเป็นร้อยคนนะที่บุรีรำ
ร้อยเจ็ดสิบคนได้ เกียรติศักดิ์เนี่ยระหว่างที่เกณฑ์ทหารอยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะฮะ
เขาบอกเขาได้เจอแล้วก็พูดคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งทางเฟซบุ๊ก
ก็ ทักทายกันไปมาหาสู่กันแล้วก็มาหาฝ่ายสาวเนี่ยที่ชื่อมะปรางเนี่ย
ทำงานอยู่แถวโรงงานที่นวรรณคร นี่คนขวานะฮะ ค่ะ
หลังจากเขาปลดประจำการนะ เขาก็กลับมาอยู่บ้านที่บุรีรำ
มะปรางก็ขอมาอยู่ด้วย เขาก็บอกโอ้บ้านผมเล็กนะยากจน ค่ะ
บอกไม่เป็นไรเรารักกันแล้วเราอยู่ด้วยกันเราเป็นแฟนกัน
มะปรางมาอยู่ได้ พอมาอยู่ที่บ้านของเกียรติศักดิ์ที่บุรีรำเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ก็มีพ่อกับแม่อยู่ด้วยมะปรางก็เริ่มคุยกับคนในหมู่บ้าน
เริ่มจากญาติพี่น้องก่อนนะแล้วก็มันก็ปากต่อปากไปถึงคนในหมู่บ้าน
หมู่บ้านใกล้เคียงอีกข้ามจังหวัดก็ยังมีนะเขาก็ปากต่อปากกันไป
มะปรางบอกว่า แม่ของเธอเนี่ย อยู่ที่เกาหลีใต้ ไปมีสามีใหม่
ซึ่งพ่อเลี้ยงของเธอเนี่ยเป็นคนเกาหลีใต้ ทำงานเป็นตม.
แล้วก็มีสวนผลไม้ด้วย นี่เขาต้องการคนไปทำงานที่สวนผลไม้ที่เกาหลีใต้นะ ค่ะ
เธอสามารถพาไปได้ ไม่ต้องยุ่งยากด้วย เพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นตมเกาหลีใต้
แต่มันต้องเสียค่าหัวหน่อยนะคนหนึ่งก็ แปดพัน เก้าพัน หรือว่าจะหมื่นสองหมื่นบ้าง
แตกต่างกันไปแล้วแต่เรื่องของคุณสมบัติหรือว่าอายุของแต่ละคน
เชื่อไหมคนมาหลงเชื่อเยอะ แต่ บางคนในหมู่บ้านเขาก็ไม่เชื่อ อืม
หลอกหรือเปล่าเชื่อได้หรือเปล่า มะปรางเลยใช้วิธีนี้ไง
บอกว่าให้พ่อกับแม่สามีเนี่ยบ้านกิติศักดิ์เนี่ยรื้อบ้านเลย
เดี๋ยวแม่หนูที่อยู่ที่เกาหลีใต้จะส่งเงินมาให้เดี๋ยวส่งมาให้ล้านหนึ่งเพื่อสร้างบ้านใหม่
เขารื้อบ้านเลยอะ แล้วเนี่ยที่เห็นเสาเนี่ยคือไปเอาวัสดุจากร้านวัสดุก่อสร้างแถวในพื้นที่มาก่อน
สองแสนกว่าบาทค่าวัสดุค่าคนงานต่างนานา สุดท้ายมะปรางเนี่ย ไม่มีเงินให้นะฮะ
บ้านมันก็เลยเหลือแต่โครงแบบนี้ อ้าวยังไงล่ะ
คือช่วงที่มีการรื้อบ้านอะชาวบ้านก็ยิ่งเชื่อไงชาวบ้านที่ไม่เชื่อก็เลยเชื่อเลย
ว่าอู้แสดงว่าสงสัยนี่ลูกสาวลูกสะพ้ายบ้านนี้เขามีเงินจริงนะ

คือหลังจากที่คนเชื่อมีเงินนี่พ่อนี่พ่อสามีพ่อเกียรติศักดิ์พ่อแฟนพ่อแฟน นั่ง
โอ้โห คือคือตัวแม่ของเกียรติศักดิ์เนี่ยก็จะไปด้วยนะเกาหลีใต้อะ ค่ะ
แต่ไม่ได้เสียค่าหัวเหมือนกับชาวบ้านแต่ว่าลื้อบ้านตัวเองเพื่อสร้างบ้านใหม่
เพื่อให้คนเนี่ยเชื่อว่าเขามีเงินจริงมะปรางเขาคงไม่หลอกหรอก
มะปรางบอกว่าเดี๋ยวเก็บกระเป๋ามารอเลยมีรถตู้มารับ
เช้าวันที่ห้ามกราคม ค่ะ
เดี๋ยวจะมีรถตู้มารับเพื่อไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไปเกาหลีใต้แต่กลางดึกคืนวันนั้นอะ
กิติศักดิ์บอกว่ามะปรางเนี่ยอยู่ดีออกจากบ้านไป

เดี๋ยวจะมารับคนที่จะไปทำงานด้วยตัวเอง
เพื่อจะขึ้นเครื่องไปเกาหลีใต้
ขอให้ ชาวบ้านคนหนึ่งอะ
ที่ว่าก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เสียค่าหัวให้เธอเหมือนกันเนี่ย
ขับรถไปส่งเธอหน่อยเธอจะไปรับแม่
แม่นอนอยู่ที่โรงแรม
แม่บอกให้ไปรับที่เทอร์มินอลที่โคราชที่ห้าง

แล้วพอมะปางลงรถไปมะปางหายไปเลยฮะ

เขาก็ขับรถกลับมาที่บ้านที่บุรีรำบอกเอายังไงติดต่อมะปรางไม่ได้
มะปรางหายไปพร้อมกับค่าหัวของชาวบ้านในหมู่บ้าน
แล้วก็คนในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่ปากต่อปากเนี่ย
รวมแล้วมีผู้เสียหาย๑๗๐กว่าคน

เขาก็รวมตัวกันไปแจ้งความที่โรงพักที่บุรีรำนะฮะ

ถ้ามีภาพวันนั้นที่ชาวบ้านเนี่ยพากันไปโรงพักนี่เห็นไหม ไป

สุดท้ายล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีข่าวดีนะตำรวจเนี่ยจับตัวได้แล้วนะ
นี่ฮะเจอตัวมะปรางแล้วนะครับ
ไปจับได้ที่ชนบุรีนะฮะ

นางสาวสุภรัฐอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ไปอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งที่บังละมุงนะฮะ
ทางแม่ของเกียรติศักดิ์นะครับ
บอกตอนมาอยู่ด้วยกันแรกแรกที่บ้านเนี่ย
เขาดีมากนะเขาดูแลอย่างดี
เรียกว่ารักเลยล่ะลูกสะพ้ายคนนี้

นี่แม่ต้องเป็นหนี้ร้านวัสดุนี่สองแสนกว่าบาทนะฮะ
ดีนะเขาให้เอาวัสดุที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ย

ไหนจะค่าแรงคนงานอีกแล้วนี่ต้องมาสร้างกระต๊อบกันอยู่ข้างเนี่ย

ชาวโบ้งชาวบ้านนี่โชคดีมากนะ
ที่เขาเข้าใจว่าแม่พ่อแล้วก็เกียรติศักดิ์เนี่ย
ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจร่วมกับมะปรางด้วย

ตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำนะครับ

บอกว่าคดีนี้มีผู้เสียหาย

พบว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย

เพราะเป็นการบอกต่อปากต่อปากนะฮะ
ยอดความเสียหายทั้งหมดหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
สำหรับชาวบ้านที่เสียเงินค่าหวยให้กับมะปราง
เพื่อหวังจะไปทำงานที่เกาหลีใต้

เขาก็เลยตั้งใจว่าจะไปทำงานกัน

เธอเก็บเงินไว้ที่ตัวแค่สี่แสนบาท
เงินที่เหลือโอนไปที่เกาหลีใต้หมดแล้ว

ตำรวจบอกต้องขยายผลต่อไป

หรือจะจ่ายเงินสดให้ก็แล้วแต่
ชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยล้านเจ็ดแสนกว่าบาท

ตกลงยักย้ายถ่ายเทไปอยู่ที่ใครบ้าง